ครับผม เดือนนี้ร้อนสุดๆ ใช่ แล้ว
ใช่สิคะเพราะวันนี้คือวันเปิดรับสมัครสอสอ แบบแบ่งเขต อ่า จริงๆแล้วเนี่ย

ใช่เพราะว่าก็คือเริ่มวันนี้สามไปถึงวันที่เจ็ดเมษายน

แต่คราวนี้คือครั้งที่แล้วเนี่ยบัตรใบเดียว

ว่าจะต้องเลือกคนด้วยเลือกพักด้วย

อย่างที่เขาบอกว่าดราม่าเกี่ยวกับบัตรเลือกปาร์ตี้ลิสต์

เพราะว่าจะเป็นหมายเลขอย่างเดียวไม่มีบอกพัก
เขาก็จะงงกันอีกไงว่าตกลงอันนี้คือเลขไหน
คราวที่แล้วถ้าจำกันได้มันก็เคยมีเคสปัญหาแบบนี้ว่า

ต้องไปไล่ดูชื่อที่บอร์ดใหม่อีกรอบนึงอะไรอย่างนี้

แต่ว่าถ้าเอาสำหรับเมื่อเช้านี้ที่เป็นสอสอแบบแบ่งเขตนะคะ

เพราะว่ากรกตนี่เขาเตรียมความพร้อมมาเดือนกว่า

เขาบอกเป็นปรากฏการณ์ผู้สมัครสอสอนะฮะ

มากันแบบแน่นขนาดจริง

ครับ แล้วก็วิได้นั่งคุยกับพลเอกประยุทธ์

วันนี้ทั้งพลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์
มนตรีหัวหน้าเกือบทุกคนเว้นคุณอนุทิน
คุณอนุทิณเนี่ยอยู่ที่โครโลราชนอกนั้นหัวหน้าเกือบทุกพัก
เขาก็บอกว่าเขาแค่แยกกันทำงาน แต่ความรักไม่มีใครมาทำลายเขาได้
คือเรื่องงานก็ส่วนงานเรื่องความสัมพันธ์ของเขาก็ส่วนความสัมพันธ์

ใช่คือต้องบอกว่าคือหลายคนนะคะ
ตื่นเต้นไม่ใช่แค่สอสอแบบแบ่งเขตที่ไปลงสมัครวันนี้นะคะ
คือประชาชนก็ตื่นเต้นเหมือนมันจริงมันก็แค่สี่ปีเนาะ

แล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเหลืออีกเพียงสี่สิบเอ็ดวันนะฮะ สี่สิบเอ็ด โอ้โห
เราไปดูไฮไลท์ซะหน่อยไหมเพราะวันนี้ต้องยอมรับทุกพักการเมืองมีไฮไลท์หมดเลย
ใช่ค่ะคือเอาจริงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนกังวลเรื่องว่าแบบ
มันจะวุ่นวายไหมคนมากันเยอะที่จอดลงจอดรถที่อะไรใดแบบไหน

การจัดการเขาดีจริงเขาเตรียมความพร้อมมากซึ่งก็ถอดบทเรียนมาจากปีหกสองด้วยแหละ
ที่มันเคยเกิดปัญหาความวุ่นวายต่างนานานะคะอย่างที่บอกว่านี่เป็นแค่วันแรกนะ
วันนี้เนี่ยคือวันแรกในการเปิดรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขต

ถามว่าขั้นตอนเนี่ยหลังจากนี้คกตเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ
ผู้ที่ยื่นสมัครไปแล้วเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติภายในเจ็ดวัน
แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ถ้าใครไม่มีรายชื่อก็ยื่นร้องต่อสารดีกาได้

เพราะว่าหลายคนอะก็ต้องมีการไปแบบว่าสายความเชื่อสายมูว่าแบบเอ๊ะมันต้องเลขไหนยังไง
แต่ที่แน่คือได้เลขต้นได้เลขตัวเดียวเนี่ย
อย่างเท่าพี่พ็อปอย่างเงี้ยเขาบอกเขาหยิบได้เก้า

แล้วก็ของเขาก็คือพักเก้าไกรไง

เป๊ะเลยก้าว ไกลหมายเลขเก้าขอเลขเก้าได้ เลขเก้าใช่ ถูกต้องไหม นี่อะ

คือเขาบอกว่าหมายเลขเนี่ยมีผลมาก
คือถ้าเป็นเลขตัวเดียวคนจำง่าย
คือถ้ามันเป็นเลขอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวบุคคล

โลแกนในการหาเสียงในการมันจะทำให้คนจำได้ง่าย

เก้า เก้ากับก้าวไกลมันก็ได้เหมือนกัน ถูกต้องเออมันจำง่ายเนาะ เห็นก็บอกไฮไลท์ในการ

ไฮไลท์ในการมาเนี่ยก็มีแตกต่างกันไป

เราไปไล่กันตั้งแต่พรรคเอ่อก้าวไกลคุณพิธามาเองนี่

เขาบอกว่าคนอุ้ยมากันแน่นขนาดเลยอะ

แต่ละพักเดินทางมาถึงสถานที่ไหมคะ
อ่านี่เออ

กลัวจะมีใครจัดรถแห่มาหรือเปล่า

เขาบอกว่าเอ๊ะ มันจะมีการจัดรถแห่ยังไงแบบไหนไหมตื่นตัว

คือเมื่อวานนี้ทุกคนก็เตือนกันออกมาเตือนกันหมดแล้วล่ะ
ทั้งกรกตเอ่ยใครเอ่ยก็ตามว่า
กองเชียร์เชียร์ได้เต็มที่
ทำทุกอย่างได้เต็มแม็กซ์ เต็มคาราเบลเลย นี่ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จับแล้วเบอร์มันขึ้นปุ๊บ
พอได้เบอร์ปุ๊บเนี่ยต้องหยุดละ
ต้องหยุดทันทีเลยไม่อย่างนั้นคือมันผิดกฎหมายเลือกตั้ง

ถ้ามีเบอร์ปุ๊บเนี่ยจะไปแห่ออกไปจะไปอะไรอย่างนี้
มันก็ถือว่าจะเข้าข่ายจัดมหรสบรื่นเริง

เพราะว่าณตอนนี้มันก็มีบางป้ายที่กลับมา
บังเส้นทางการสัญจรทางเดินเท้า
นี้ก็อยากจะขอความร่วมมือเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน

บางคนบอกเป็นองคลักษ์พิทักษ์ลุงตู่
จริงเหรอมดเอางูมาเลยเหรอ มันเป็นกิมมิกไงเป็นงูเลยทุกคนมีกิมมิก
กันมาเลย อ๋อปีนี้มา ต้องบอกว่ายุคเนี้ยที่คนตื่นเต้นมากแล้วรู้สึกว่ามันมันดูมันดูแบบว่าว้าวมากอะ
เพราะว่าหนึ่งโซเชียลมันยิ่งยิ่งยิ่ง มีพื้นที่เยอะขึ้น ยิ่งกว้าง ครับ
แล้วคนก็พยายามหาทุกทางให้มันเป็นไวรัลอะ
ง่ายวันนี้แค่พลเอกประวิทย์กับพลเอกประยุทธ์ซึ่งเขาบอกโอ้โหมาเองเลย
ก็แสดงว่าต้องเตรียมตัวเลือกตั้งกันอย่างเต็มที่แล้ว
อันนี้ก็ถือว่าแบบว่าบิ๊กตู่เนี่ยเขามาให้กำลังใจลูกพักของเขาเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่าเอาละฝากถึงคนต่อไปว่าต้องทำยังไง
เขาบอกเขานั่งอีกสองปีเนี่ยแหละหลังจากนั้นปุ๊บก็ฝากคนต่อไปว่าจะเอายังไง
คือแต่ละคนก็มีความพร้อมคุณหญิงสุดารัฐก็มา วันนี้ นะคุณอิงคุณอิงก็มา มา ค่ะ มา
เขาบอกว่าก่อนที่จะมาเนี่ยทุกคนไปรวมตัวอยู่ที่หนึ่งก่อนโดยไม่ได้นัดหมาย

จะต้องแบบว่ากิมมิคของแต่ละพักเขาจะมีรถ ไฟฟ้าบ้าง

ก็ไปเรียกว่าไปไหนไปทุกที่
อันนี้เขาไปหาที่นี่ที่ไหนฮะน้องน้องมินฮะ
บุตรป่ะ อ๋อตรงดินแดงอ๋อใช่ใช่ใช่ใช่ นี่ตรงดินแดงนี่นะฮะเรียกได้ว่าตั้งแต่ตีสี่อะ ตื่นกันตีสี่ตี

พาลูกพักทุกคนไปสักการะสารหลักเมืองก่อน

ซึ่งเขาบอกว่าคุณกรอะคุณกรอะ

ใช่คุณกรจติกวนิษฐ์หัวหน้าพักชาติพัฒนากล้าค่ะ
พาผู้สมัครไปสักการะศาลหลักเมืองเป็นพักแรก
ตามมาด้วยพักรวมไทยสร้างชาติ

แล้วก็นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค
ตามด้วยนายเอกณัฐพร้อมพันธ์เลขาธิการพัก
นายอนุชาบุรพชัยศรีผู้บริหารพรรค

เรียกว่าขนมาจริงทั้งคันรถไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ทุกคนก็ยิ้มแย้มจำใสใช่ค่ะ
ก็มีประชาชนรอต้อนรับสวมกอดกันเต็มไปหมด
นี่จริงนายกมือยังเจ็บอยู่เลยนะ
แต่ดีขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่า สายน้ำเกลือก็ อ่ายุบ ลงมาเยอะแล้ว
สายที่จะต้องฉีดยาเพิ่มแล้วก็เอาออกแล้ว
นี่ก็เหลือเป็นพันผ้าแปลว่าดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ
แล้วใครไปอีกคะทุกคนรู้สึกจะไปกันเกือบหมดเลย
ไปทุกพักเลยค่ะเพราะว่ามีเพื่อไทยก่อไป
พลังประชารัฐก็ไป ประชาธิปัตย์ก็ไป

ทีนี้มันมีจังหวะที่นายกพลเอกประยุทธ์

แล้วก็มีการเอาพวงมาลัยดาวเรืองมาสักการะพระพุทธรูป
ก็มีประชาชนตะโกนบอกใครไม่รักก็บ้าแล้ว
นายกก็เลยตอบกลับไปบอกว่า นายกรักทุกคน ลุงตู่รักทุกคน นี่
และเราต้องรักสามสถาบันของชาติด้วยเดินไปด้วยกันกับเรา
แล้วก็เอาผ้าแพร่สามสีผูกที่องค์หลักเมืองจำลองแล้วก็ไปไหว้พระองค์หลักเมือง
แล้วก็ขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกันอธิษฐาน
ส่วนพลเอกประวิทย์ก็มาอย่างที่บอกมาเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้กังวล
พลเอกประวิทย์ก็ตามสไตล์นะคือมาแบบชิลไม่ได้กังวลใจไม่ได้กังวลพักไหนเลย
แต่วันนี้แกตอบเยอะนะวันนี้แกตอบเยอะนะดูดีสิทั้งคู่นายกประยุทธ์ก็ตอบเยอะ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องไหมพลเอกประวิทย์ก็ตอบเยอะ

เรียกเสียงว้าวเรียกเสียงกรี๊ดได้จริง

สั้นแต่ชัดเจนนี่นะฮะไปเคารพธงชาติดีกว่า แล้วก็ชูสองนิ้ว

เรียกเสียงกรี๊ด
เราไปกันต่อเราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง ครับ

เปิดน้ำล้างหน้ามันก็เป็นทุกอย่างหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นคนก็เลยกลับมาดูการเมืองกันเยอะพอสมควร ครับ
ไปดูคนดังกันซะหน่อยไหม ว่าแต่ละคน ดารานักแสดงนักการเมืองคนดังเนี่ย ใช่เพราะ ดาราสมัครเยอะ
สนามกรุงเทพมหานครเนี่ยวันนี้ ที่จริงแล้วทุกจังหวัด อย่างชลบุรีก็น่าจับตามอง ค่ะ
เพราะสองบ้านใหญ่ ถูกต้องไหมฮะ ใช่
ผู้สื่อข่าวก็รายงานเลยว่าการเปิดตัวรับสมัครสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
อย่างที่มิ้นบอกวันนี้เป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
แบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยถ้าจะเอากรุงเทพมหานครเป็น จังหวัดเป็นจังหวัดที่มีสสเยอะที่สุด
คือสามสิบสามคน เขาก็เลยกลับมาดูที่ไฮไลท์ ครับ
วันแรกเนี่ยต้องยอมรับคึกคักจริงฮะโดยหลังผู้อำนวยการ
เลือกตั้งแต่ละเขตเนี่ยให้ผู้สมัครจะเดินทาง

มีการจับหมายเลขพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
แล้วก็นายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์เนี่ยหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
นำผู้สมัครไปดูกองเชียร์เขาสักนิดหนึ่ง ครับ
เดินออกจากอาคารกีฬาเวทสองก็ได้เจอกับกองเชียร์ผู้สมัครพรรคก้าวไกลฮะ
ทำให้กองเชียร์ของพักเก้าไกรตะโกนว่าก้าวไกลก้าวไกล
จากนั้นแม่เขาบอกว่าคุณดูคุณดูสักนิดนึง
ก็เหมือนกับสอง battle กันอะ battle กัน
ทางฝั่งก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกล
จากนั้นฝั่งกองเชียร์รวมไทยสร้างชาติก็ตะโกนกลับว่ารวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติ

สีส้มเจอกับสีเอ๊ะรวมไทยสร้างชาติต้องเป็นสีไหนดี
ก็เรียกว่าทุกคนก็แบบแบตเทิลกัน

รถโอบงโอบีต้องไปสแตนบายหมดทุกช่องเลย

ขณะเดียวกันที่น่าสนใจคือคุณการุณโหสกุล

คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณเก่งเนี่ยอย่างที่รู้ชาวดอนเมืองรู้จักเขาดี

วันนี้เป็นการย้ายพักย้ายบ้าน
จากเพื่อไทยเนี่ยไปสมัครไทยสร้างไทย
ของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะฮะขณะเดียวกันก็เขตเลือกตั้งที่สิบเบอร์
ก็คือคุณเก่งการุณถูกต้องไหมฮะอันนี้น่าจับตามองอีกหนึ่งคนเราคุ้นหน้าคุ้นตาเขาดี คุณอ๋อมสกาวใจ คุณอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์เนี่ย มาจากเพื่อไทย อ่าใช่พี่อ๋อม
เขตเลือกตั้งที่สิบสามเบอร์สี่
ขณะเดียวกันเราคุ้นแน่นอนกับฟิล์มรัฐภูมิ

นะฮะอยู่พลังประชารัฐแล้ว
เขตเลือกตั้งที่ยี่สิบสองฟิล์มได้เบอร์
ถือว่าเลขมงคลเลขสวยนะ เออดีเลย

ต่อสู้เรื่องสุราเสรีมานานเหลือเกิน
จนทำให้เรารู้จักกับเท่าพิภพ

อ้าวใจถึงพึ่งได้

ครับผมพี่หนุ่มเรา คุณวันชื่อวันได้เบอร์

เขตเลือกตั้งที่ยี่สิบแปดบางบอนเนี่ยแหละครับ
นะใจถึงพึ่งได้จากพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละนะฮะ

พรุ่งนี้แบบบัญชีรายชื่อวันแรกนี่ก็ต้องรอลุ้น
ดาราก็จะมีพี่แมนสุภกิจนะครับ
ก็ไปอยู่เขตบางเขนนะฮะพักภูมิใจไทย
แล้วก็มีคุณเอกสายไหมก็อยู่สายไหมนะ

เพราะหลายคนก็อยากจะได้เบอร์ต้นกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ ถูก เพราะว่าสูตรมันหารร้อยเนาะ ลง
หลังนี่มันโอกาสมันก็คำนวณกันแล้วอะ
มันก็แหมโอกาสได้ไม่ได้ยังไงนะคะ
เลขตัวเดียวนี่คือแบบหลายคนก็คิดว่าเออมันน่าจำง่าย

เพราะว่าทำให้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนจริง

ไงพลิกไปพลิกมาเมื่อวานนี้พี่นั่งดูคนส่งรูปมาให้ดูอุ๊ยมีการ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีลึกกว่านี้อีก
เออเขาบอกข้อมูลใหม่นี่น่ากลัวมากนะ
มทุกดอกแล้วบอกยังไงนะคะบอกอะไรดี

เข้าทุกบอกอะเข้าทุก ดอกแล้วบอกไม่โดนเข้าทุกดอก
เอาล่าสุดคุณชูวิทย์โพสต์จริงก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
หลายคนน่าจะเห็นแล้วที่บอกว่าสัมภเวษีอารวาส
อันนี้คือโพสต์ของคุณชูวิทย์เองเลยนะ

ทนายคนดีชอบแถลงข่าวช่วยประชาชน
รวยข้ามคืนจนคนสงสัยไปทั่วทำไมรวยเร็วจัง
ที่แท้เบื้องหลังทำพนันออนไลน์
หุ้นกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ตัวเตี้ยอายุประมาณ ห้าสิบ ปี

แล้วก็บอกว่ามีญาติชื่อจอจานดูแลเว็บให้
มีน่าเล่าว่าความให้แก่ตายไม่มีทางได้

วันสองวันจะมีเพจดังออกมาแฉอีกเป็นพรวน

ตอนนี้ตำรวจใหญ่คุมไซเบอร์กำลังขุดข้อมูลอยู่
เร็วนี้มีข่าวใหญ่

ปล่อยรูปน้องรักของทนาย
ตอนนี้เริ่มถูกปล่อยออกมาให้ทยอยดูเป็นน้ำจิ้มกันแล้ว ครับ

คุณชูวิทย์เขียนแรงที่ฉันอ่านไปเขาจะฟ้องดิฉันไหม

คุณชูวิทย์เขียนไว้นะคะไม่ใช่เรียนพูดนะคะ

เออดูทรงแล้วเหมือนดาวคุก
เชื่อแล้วว่าพี่ชายมาไกลเกินฝัน
ทนายจะดังหากินกับการรับคดียา

ไม่รับทำคดีอื่นให้เสียเวลา

ใช้เอกสารตำรวจปลอมอุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ

อายการสั่งใหม่ฟ้องตำรวจแย้ง

ตัวเองรอดโบ้ยลูกน้องโดนฟ้องคนเดียว

คือเยอะมาก
ทิ้งท้ายว่าภาษีไม่เคยจ่ายเพราะเงินที่ได้แบบเทาๆเอาไปแอบซุกไว้ในบัญชีพี่เมียชื่อปอปลา

เมื่อรักจะออกแสงต้องไม่ร้องงอแงบาดแผลต้องไร้ร่องรอย
แต่สัมภเวสีใหม่ต้องมาเจอสัมภเวสีแก่รอบจัด
คนดูจะได้ปิดตาลุ้น คือต้องบอก โอ้โห
ก็มีเพจบางเพจเหมือนกันที่ โพสต์ออกมา ใช่ อืม เยอะเลยสองเพจ

เล่าเรื่องที่ได้ยินมาให้ฟังเฉยว่า

มันจะมีคดีที่ทางทางศาลหรือกฎหมายเขากำหนดอยู่แล้วว่า
ต้องเป็นคดีที่ทำให้ฟรีช่วยเหลือฟรี

หรือว่าไม่ใช่ว่าเราจะ บอกว่าเราอะไปรับอาสาทำคดีให้คนนั้นคนนี้ฟรี
คือจริงไอ้ที่มีก็จริงแต่มันก็มีบางคดีที่ต้องทำฟรีอยู่แล้วด้วย

มันเป็นเคสบังคับที่ต้องทำฟรีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าเรายอมเข้าเนื้อส่วนตัว
แล้วก็ช่วยเหลือคนด้วยการทำฟรีอันนี้เขาบอกมา
แต่เขาก็ไม่ได้ยึดโยงไปนะว่าเอ๊ะคนไหนทำคนไหนไม่ทำยังไง

บอกว่าแบบอ๋อถ้าคุณชุวิตมีปัญหากับน้องชายต่างบรรดาของผม

ก็คือไม่รู้จัก แล้วเขาก็บอกว่าถ้าจะบอกว่า
ถ้าอยากจะขุดอยากจะคุยหาข้อมูลดีนะครับ
เพราะถ้าออกมาแล้วมันคดีพลิก
มันผิดแผนรับผิดชอบกับการกระทำด้วยนะครับ

เพราะว่าเขาเหมือนทนายตั้มเขาบอกเขาก็พร้อมที่จะสู้
ถูกต้องไหมล่ะ มวยถูกคู่กับคู่นี้
จริงคือโหคนละหมัดคนละหมัด

มีแต่ทนายตั้มรูปทนายตั้มมีแบบเป็นเหมือนแฟชั่น
ว่าเสื้อตัวนี้ตัวนั้นอะไร
แล้วมันก็มีเพจนั้นเพจนี้ออกมาพูดเรื่องราวเยอะแยะมากมาย

เหมือนตอนนี้คนกำลังเหมือนนั่งแบบไม่ได้เชียร์ด้วยนะ

แล้วก็ดูว่าตอนนี้ไปทางไหนอยู่
กำลังดูไปเรื่อยว่ามันจะแบบไปทางไหน
เติมทางไหนมายังไง ใหม่ใหม่ด้วยนะ
ไม่ใช่เพจ ที่อยู่แบบ ไม่ใช่เพจดังๆนะที่ออกมา พูดอะ ถูกถูกอ่า อ่า ใช่
เหมือนแบบผุดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ
ดูประเด็นเรื่องของคุณชุวิตกับคุณสันทนะลืมไปหรือยัง
มวยคู่เก่าโอ้โหที่เกือบชกกันนะ
มวยคู่เก่าตอนนี้คนหันมาสนใจมวยคู่ใหม่ไง
คือเรื่องนี้ทนายอนัญชัยชายเดชนะคะ
พร้อมกับคุณชูวิทย์เนี่ยก็ไปที่ศาลยื่นฟ้องคุณสันทนะ
อดีตตำรวจสันติบาลเป็นจำเลยในความผิด

จากวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่นายสันทนะเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็พาดพิงว่าทนายอนัญชัยเป็นทนายมหาโจร

ทำให้ประชาชนที่ได้ยินเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ย

มาฟ้องดำเนินคดีคุณสันทนาซะหน่อย

และขอให้คุณสันทนะลงคำขอโทษในสื่อทีวีสิบช่อง
หนังสือพิมพ์ สิบสี่ ฉบับ สื่อออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด เว็บ ครับ อืม

ที่ทนายตั้มออกมาโจมตีคุณชูวิทย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง

ถึงขั้นไปหาคุณชัดชาติเลยบอกช่วยดูหน่อยสิ

ที่มีความพยายามของกลุ่มบุคคลกล่าวหา
ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมอบที่ดินปากซอยสิบถนนสุขุมวิทย
เป็นสวนสาธารณะแล้วเอาคืน
เรื่องนี้ทนายอนัญชัยบอกว่ามีหลักฐานยืนยันว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นจริงๆ
ยกตัวอย่างง่ายว่าที่ดินส่วนบุคคลที่เคยเปิดพื้นที่ให้ประชาชนทั่วไปสัญจรผ่านไปมาได้
แล้ววันหนึ่งเจ้าของที่ดินก็เก็บค่าผ่านทาง
อันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้เพราะมันคือที่ดินของเขา
ที่ดินส่วนบุคคลที่เขาแบบอะยกให้ไปทำประโยชน์แต่มันก็ยังเป็นที่ของเขาอยู่

ซึ่งก็เป็นกรณีแบบเดียวกันกับที่ดินสวนชูวิทย์ที่มีการเปิดปิดเป็นเวลา
ให้ประชาชนทั่วไปเข้าใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา
วันหนึ่งถ้าเจ้าของที่ดินเขาอยากจะใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นเขาก็ทำได้
เขาหมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งเขาไปสร้างโรงแรม

เพราะว่ามันคือแบบเป็นที่ดินมูลค่ามาใช้คำว่ามหาศาล

ใช่ค่ะซึ่งจริงเรื่องนี้ทนายตั้มก็มีการโพสต์ข้อความไว้เหมือนกันนะ
เอ๊ะจริงมันต้องติดต้องติดจำนวนเท่านี้แต่คุณชุวิตติดนิดเดียวเอง
มันมีอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เขาก็มีการชี้แจงแล้วว่า
คือศาลเองท่านก็เห็นถึงความสำนึกผิด ที่มีการยกพื้นที่ส่วนตัวตรงเนี้ยครับ
ก็เลยมีเหตุให้แบบลดหย่อนโทษหรืออะไรแบบนั้น

แต่มันก็ยังเป็นที่พี่มดอยู่ถูกไหมคะ แต่แค่เปิดให้แบบอะใครเข้ามา ถูก
เที่ยวเล่นก็ได้ วันหนึ่งที่รู้สึกว่าอุ้ยอยาก วันหนึ่งเราจะขายก็ยังได้
สร้างบ้านเพิ่มอีกหลังแล้วมีหลานหลาน

เพิ่มให้หลานเงี้ยพี่มดก็สามารถสร้างได้เพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ของพี่มด

เป็นผู้เสียหายเนี่ยฟ้องดำเนินคดีได้คือทนายอนัญชัยบอกว่า
สิ่งที่ผู้ว่าชาติชาติข้อมูลที่มีอยู่ในมือผู้ว่าเนี่ยเขาก็มี
มันคือข้อมูลชุดเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า
ถ้า กทมคิดว่าตัวเองคือผู้เสียหายจากเคสนี้
จากเคสที่คุณชูวิทย์เอาสวนไอ้ที่เป็นสวนสาธารณะนี้ไปสร้างโรงแรมเนี่ย
ฟ้องดำเนินคดีได้แต่เขาก็จะฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกลับเหมือน
ก็เขาถือว่าเป็นที่ของเขาเป็นหมาย ถึงว่าเป็นที่ส่วนตัวของเขา ถูกต้องส่วนบุคคลเขา

เขาสร้างประโยชน์แล้วก็ให้กับคนไทยได้ได้ใช้เนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
ส่วนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะต้องทำธุรกิจละ
อะไรอย่างเงี้ยเขาคุณชุวิตก็ชี้แจงมาแบบ
มันเป็นสวนสาธารณะโอ้มันอยู่กลางเมืองเลยนะ กลางเมือง
ตรงข้ามเยื้องนานานิดเดียวเองมด
แล้วแบบรถไฟฟ้องไฟฟ้าผ่านอะไรอย่างนั้นเลยเนาะ
วิ่งอยู่เหมือนกันเวลาแบบไปวิ่งสวนต่างอะไรใหญ่ใหญ่

คือใหญ่เลยเหรอ เป็นไล่เลย ใหญ่เลย

อ๋อเหรอ กี่พันล้าน ตรงนั้นน่ะ
หลายพันล้านมากตีเป็นเงินแล้วหลายพันล้านมาก

มันถึงเวลาที่เขาจะทำธุรกิจกับครอบครัวเขาแล้ว

เอ้ามีอีกหนึ่งเรื่องที่คนก็พูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ เกี่ยวกับเพื่อนบ้านปากแจ๋วเหลือเกิน

ภาพแล้วก็คลิปเหตุการณ์เพื่อนบ้านเนี่ย
ที่ออกมาต่อล้อต่อเถียงกันเนี่ย

ยังออกมาช่วยพ่อตัวเองเถียงด้วย
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก

ไม่ จิตสำนึกพื้นฐานนี่มัน ที่ส่วนรวมนะครับ นะ ไม่ จริงๆนะเอาเอาให้พี่ชี้เลยอ่านี่ที่ส่วนรวม เออ
มันจอดขวางทางหน้าบ้านเข้าบ้านผม ไหม แต่น้อง ไม่ได้มา

แล้วที่นี่ของใคร ที่ ของใครครับอ่า มันเป็นที่ส่วน รวม แล้วผมจะ
เข้าบ้านยังไง น้องเข้าบ้านเพราะน้องนานๆมาน้องถ้าน้องมาน้องก็ไม่มาเรียก แล้วพี่ตอบแล้วน้องตอบได้ไหมว่านี่ที่ของ แล้วพี่ตอบผมไหม

ปัญหาโลกแตกมันคือปัญหาคลาสสิกมาก

เขาก็ถามที่ของใครเขาก็พูดเขาถูกเพราะว่า

ต้องไหมแต่อันนี้มันเป็นที่ส่วนรวมอะ

แปลว่าใช้ร่วมกัน อ่าใช้ร่วม

ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนใดคนหนึ่งใช้ได้แต่อีกคนใช้ไม่ได้

แต่หมายถึงว่าเขาเข้าออกไม่ได้ก็ไม่ได้นะ
ดีสมมุติมาปิดทางเข้าออกบ้านเราเราก็ไม่ได้นะ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

หลังจากที่ตนเองเนี่ยกลับเข้ามาบ้านในหมู่บ้าน

ซึ่งเป็นช่วงเข้าบ้านผิดเวลาเล็กน้อย

ปรากฏมีรถมาจอดขวางหน้าบ้านอะ

ผมไม่อนุญาตเตือนครั้งที่หนึ่ง

พื้นฐานความเป็นมนุษย์ขอบคุณครับ

เพราะขนาดนั้นตนยังไม่ทราบเป็นรถของใคร
ก่อนเข้าไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็กลับมาบ้านอีกหลัง

เตือนครั้งที่หนึ่งไปศึกษามาใหม่วงเล็บสมอง

ต่อมาฮะก็พบกระดาษโน้ตแปะที่ตู้ไปรษ

ไปศึกษามาใหม่นั่นแหละสมอง

ตนจึงไปพูดคุยนะฮะว่า
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี่แหละ

แต่รู้จักผู้หญิงที่เป็นคนในครอบครัวเขา

แหละ แล้วก็ประกาศขายเอาไว้ ค่ะ

ก็นำรถไปจอดขวางป้ายโฆษณาขายบ้าน

ก็บ้านเขาหรือเปล่าวะ อืม นะแต่ถ้าจอดขวางอย่างนี้ก็ติดเบอร์โทรไว้หน่อย
ใช่คืออย่างที่บอกว่าจริงโอเคบางทีมันอาจจะมีเหตุที่แบบ
จำเป็นต้องจอดจริงจริงใช่คุณก็เอาเบอร์โทรคุณเสียบเอาไว้บอกว่า
เออมีอะไรติดต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวผมมาเลื่อนให้อะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วตอนนี้กำลังจะขายบ้านก็กลายเป็นประเด็นสังคม
ก็ไม่มีความกังวลหรอกว่าจะขายไม่ออก อ่า
คู่กรณีเนี่ยเป็นฝ่ายผิดอยู่แล้วหากใครจะมาซื้อก็ติดต่อยืนยันว่า
ต้องการจัดการปัญหานี้เรียบร้อยก่อนไม่ต้องห่วง อืม
บ้านใหม่ใหม่ขาย เพราะตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ใจ โอ้บ้านสวยครับ
สำหรับตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับคู่กรณีอีกหากเขาไปพบแล้วยังจอดขวางอีก
คือตัวเขาเองเขาคงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ อืม อืม
คือนานนานมาทีเอาง่ายๆ นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องคุยกับนิติด้วย
ก็จะดำเนินกฎหมายแล้วล่ะใช่ มันบ้านริมด้วยเนาะ คือจริงจริง
มินว่าคุยกันดีเข้าใจฟิลนะเหมือนกับว่าแบบเราอยู่ที่นี่
อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วเห็นว่าบ้านตรงข้ามอะเหมือนแบบ ไม่มีคน
ซื้อทิ้งไม่มีคนมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออขอจอดหน่อยละกัน
ที่จอดบ้านเรามันอาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้สมมติพอแบบ
คือมันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของบ้านเนาะว่าเขาจะอยู่ หรือว่าเขาจะไม่อยู่ บ้าน
ใช่มดใช่ป่ะใช่มีปัญหาตลอด แต่จริงจริงถ้าคุยกันดีดี
แล้วบ้านมุมยิ่งมีปัญหานะเพราะบ้านหลังมุมเนี่ย
มีที่จอดหน้าบ้านหนึ่งแล้วมีที่จอดด้านข้างอีกใช่ใช่
ประเทศไทยของเราเนี่ยเขาบอกบ้านหลังนึงอะ
ทุกวันนี้บ้านรถอย่างน้อยสองคัน อ่าใช่อย่างต่ำ จริงจริง
ถูกนะฮะบางบ้านเนี่ยขนาดไปซื้อรถมือสองราคาไม่แพงนะ
มาจอดกักที่ไว้เพื่อจะได้เป็นที่จอดรถของบ้านตัวเอง
แล้วอย่างขนาดหมู่บ้านยังมีปัญหาเนี่ยคอนโดจะขนาดไหนวะ
คอนโดเขาจะมีหนึ่งห้อง หนึ่งคันต่อหนึ่ง

ถ้าสมมุติว่าอยากจะขอเพิ่มก็ต้องไปขอที่นิติ
แล้วเขาก็จะเรื่องแล้วก็ล็อกใช่ไหมค

คุณก็ต้องเสียค่าจอดค่าเสียจอดเพิ่มด้วยนะ
ที่ไปขอใหม่เพิ่มนอกจากคันแรกเนี่ยฟรี
คันที่สองจะเพิ่มตังค์ นอกจากต้องผ่อนรถเรียก
ต้องเสียค่าที่จอดแล้วด้วย ถูกต้องไหม อ่า
เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือถ้าคุณซื้อรถคุณต้องมีที่จอดก่อน

คนไทยจะซื้อรถก่อนบ้าน อืม

ใช่รถมันยังรู้สึกว่าเดินทางได้เอาเอาง่ายว่า
ถ้าไม่มีบ้านนอนในรถได้แต่ถ้าไม่มีรถมันขับบ้านไม่ได้
ใช่ ทั้งที่แบบว่าวันหนึ่งโอ้โหเรามีรถไฟฟ้าไฟฟ้ามันก็ยังไม่พอเนาะ
คือต้องยอมรับว่าบางทีแบบเส้นทางมันยังไม่ทั่วถึงจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยอาจจะแบบยังลำบากแต่เขาก็สร้างเพิ่มอยู่ไง

ใช่หรือไม่ก็ซื้อรถบ้านก็ได้จบเลย
มิ้นเคยคิดนะ ค่ำไหนนอนนั่น เออ โถมิ้น
เช่าคอนโดหรือซื้อคอนโดอยู่แถวที่ทำงาน เนาะ แล้วบ้านหนูแบบข้ามจังหวัดเลย ใช่
เออแกมาจากสมุทรปาการเนี่ยมันหมดเวลาเดินทางไปแล้วสองชั่วโมง

เราไปกันต่อตอนนี้เขาจับใบดำใบแดง ใช่ครับผม

คุณผู้ชมครับหลวงพี่ลืมตัวฮะดีใจสุดขีดนะครับผม
จับได้ใบดำวิ่งกระโดดจนจีวอนบินคนฮาลั่นเลยครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการคัดเลือกเกณฑ์ทหารนะครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาเป็นไปอย่างคึกคักนี่ครับ
จังหวัดนครราชศรีมาครับปีนี้เนี่ยมีชายที่ต้องเข้าตรวจคัดเลือก
ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสามรายในจำนวนนี้เนี่ย
จะต้องมีผู้ได้รับนี่ไปแล้วครับไปนะฮะ
จีวอนบินครับไปแล้ว ถูกต้อง นี่นึกว่าทำประตูได้

โห คือแกคงไม่ต้องไปเป็นพระ
ไม่ต้องไปเป็นทหารเนอะแกคงดีใจเนาะ
เนี่ยห่มจีวรเป็นพระห่มผ้าด้วยนะจ๊ะ

คนเราดีใจมัน มันลืมตัว มันสุดไงมันดีใจสุด ลืมตัว ใช่ มันเป็นสีสันของประเทศไทย ดำไปแล้วครับหลวงพี่ไม่อยู่แล้วฮะไปแล้วครับ landing แล้วโอ้โห ถ้าถ้าไม่ใช่พื้นกระเบื้องก็คือสไลด์
ข่าแล้วนะคะ โหเหมือนฟุตบอล
ใช่ไหม ครับนะฮะโอ้ก็เรียกได้ว่าได้เอามือล้วงลงไปในโถ แล้วดูกองเชียร์สิ
จับได้ใบดำดีใจสุดขีด วิ่งลืมตัวครับจีวรบินทั่วจุดตรวจ

เฮฮาฮือฮาให้แล้วก็เสียงหัวเราะให้กับจุดตรวจคัดเลือกแห่งนี้เป็น
ลังกา อืม ไม่แต่เขาก็คงจะดีใจอะเนาะ อืมไม่ต้องไปเป็นทหาร ใช่เนาะดีใจจริงๆอะแหละ เออแต่บางบางบางอำเภอก็

ก็ ก็ถือว่า เป็นแบบเป็นสิ่งดีใช่ใช่แต่บางคนก็อยากเป็นท

ได้เงินเดือนด้วยได้สวัสดิการด้วยได้
มายแล้วก็จะได้ฝึกวินัยในตัวเองด้วย
คนที่แบบช่วงนี้ตกงานก็อยากจะสมัครกันเยอะ

จนติดใจการเป็นทหารไปสมัครในสิบเลย

ก็คือตอนนี้คือเดินยังหอบเลยนะลูกนะฮะขอให้ขึ้น

ใช่นะครับจะว่าไปทุกวันนี้ด้วยสถานการณ์ต่าง
ทำให้หลายคนใช้ชีวิตที่เร่งรีบ
อย่างเช่นอะไรบ้างนอนดึกตื่นเช้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรหันมาใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นครับ

และที่สำคัญต้องทานอาหารหลากหลาย

เอาง่ายตัวเองอะถามทุกคนถามตัวตัวเองก่อน

แต่โลกยุคใหม่คนนอนตีหนึ่งตีสองหมดเลยเพราะฉะนั้นนาฬิกาชีวิตมันพังไปหมดแล้ว
ทุกวันนี้ไลฟ์ขายของบางทีตีสี่ตีห้ายังไลฟ์กันอยู่เลย

แสดงว่าวันนี้นาฬิกาชีวิตของมนุษย์เราเปลี่ยนไป
สิ่งหนึ่งเขาบอกมันจะต้องใช้นวัตกรรม
ใช้นวัตกรรมเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวเนี้ย แอปโซ
มันก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
จริงแล้วความต้องการของมนุษย์เราเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
เราต้องการอะไรกันบ้างอย่างเช่นแอปโซตัวเนี้ย

ก็ต้องมีไฟเบอร์เพราะอะไร
ยิ่งแก่ยิ่งขับถ่ายยาก อืม

เขาดิบวิตามินใส่เออใส่เส้นเลือด อันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่า อ่าฮะ
เอาในซองนี้มันดิบวิตามินเหมือนกันแต่ใช้เป็นการดื่มเอาไว้
ซึ่งก็รวมวิตามินเกลือแร่ไว้หลายชนิดที่พี่มดดำบอกไป
ใช่ค่ะก็มีทั้งแอปโซวันพลัสแล้วก็แอปโซทูด้วยถูกไหมคะ
แอปโซวันพลัสเนี่ยอย่างที่พี่มดบอกเลยว่ามันมีจุลินทรีย์รวม หก ชนิด
มีไฟเบอร์จากธรรมชาติผ่านกระบวนการนำมาบด
มีวิตามินอย่างวิตามินบีวิตามินซีวิตามินอี
ส่วนแอปโซทูเนี่ยนะคะก็จะเป็นแร่ธาตุค่ะ
มีทั้งแคลเซียมแมคนีเซียมโพแทสเซียมซิงค์ซิลิเนียม
ก็คือเอาง่ายนวัตกรรมมาดูแลสุขภาพนั่นแหละ
อย่างเมื่อก่อนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อเพราะเมื่อก่อนตัวเองกินแล้ว
อย่างที่บอกพี่หนุ่มก็บอกอันนี้ มดดำกินกาแฟวันละหกแก้ว ดื่มกาแฟ

กาแฟนี่คือแบบชีวิตเลยอะ แล้วก็กินแบบว่าวิตามินวันละสี่สิบห้าสิบเม็ด ฮะ
เขาบอกว่ามันทั้งหมดอยู่ในซองนี้
คือวิธีการกินก็ง่ายมากคือชงให้ละลายเราก็จะมีแก้วอันนี้ไปให้คุณด้วย
แก้วชงเนอะ แก้วน่ารักมาก ถูก
คุณใส่ไปสองช้อนหรือถ้าสมมุติเราอยากจะดีดหน่อยก็สามช้อน
ทานทุกวันดีทุกวันรสชาติอร่อย
ทำไมเรานอน อย่าลืมว่า นอน หลับกับนอนให้เต็มอิ่มมันต่างกัน นอนหลับยากมาก
นอนที่เต็มอิ่มคือเอาง่ายคุณแค่ถามตัวเองว่าปัสสาวะกี่รอบ
ก่อนนอนคุณสะดุ้งตื่นกี่รอบ
ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันไปช่วยเกี่ยวกับการนอนหลับด้วย

สิบสี่สิบห้ามาแล ว เออ้ พี่มด เหลือ

ขอบอกก็คุยกับเขาว่าขอลองกินก่อนหกเดือน
เดือนเราถึงจะยอมถ่าย โอเคใช้กับตัวเองก่อน
ก็คือขอลองกินก่อนเพื่อที่จะพูดได้อะ อ่า

อย่างที่บอกปกติเซตหนึ่งเนี่ยหกพันห้าร้อยบาท
แต่ขอเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
บาทครับ ถูกพันเก้าร้อยเก้าสิบลูก จากหกพันเหลือพันเดียวเหรอคะ

คุณซื้อชุดหนึ่งแล้วเราแถมอีกชุดหนึ่งใช่ไหม

โอ้โหจากหกพันกว่าเหลือพันเก้าเก้าสิบ

เท่ากับคุณได้สี่ชิ้นเนี่ยนะฮะ จาก หก พันห้าร้อย อือ ฮึ ฮะ

เก้าร้อยเก้าสิบบาท วันนี้ คุณ add ไลน์เข้าไปทักก่อน แน่น มาก
นะฮะคุณแอบไซด์เข้าไปทักก่อนที่ไลน์

ขอให้เฉพาะวันที่สี่เมษายนนี้
คือสี่กล่องที่เห็นอยู่ในจอนี้ได้หมดเลย

ดีจริงได้แก้วไปด้วยนะเนี่ย ซึ่งเราได้ตัวนี้
เท่ากับคุณเนี่ยเอาไปผสมกันเลย

วันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าไอ้การกินวิตามินทุกวันนี้มัน
โรคมันอยู่ที่อะไรการยึดวิตามิน

คุณลองดูนะฮะสี่กล่องนี้จากหกพันห้า
เฉพาะเปิดตัวเดี๋ยวรอให้มาดำถ่ายก่อน
ไม่มีคิวถ่ายเขา อ๋อ นั่น แน่ อยากเห็น
ทำผมทรงไหนคะ ทรงนี้แหละลูก
ไม่ลองไม่ลองเปลี่ยนผมบ้างอะพี่มด เออ
โซไทยแลนด์ นะฮะ ใช่ใช่
แอปโซไทยแลนด์คุณ add เข้าไปนะฮะ

โค้ดก็ได้แอปโซไทยแลนด์คุณได้สี่ชิ้น

เหลือเพียงพันเก้าเก้าสิบ ลองดูนะฮะ นี่

เป็นชุดว่ายน้ำเลยใช่ไหม

หลับลึก มันแบบลดความเป็นกรดเป็นด่าง อืม

ใช่นะฮะแต่พี่มดเขาทานเป็นประจำ

แอปโซไทยแลนด์ add ไลน์เข้าไปเนาะ ค่ะ
ผมเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมครับ
เวลากินมันจะยิบยิบยิบยิบยิบอะ เฮ้ยรู้สึกได้
เซลล์ ถูกแล้วถ้ากินปุ๊บหลับลึกด้วย

กลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อ้าวจริงแล้ววันนี้เขาบอกว่าคุณเล่นหวยกันเนี่ยครับ
เราเชื่อว่าเดือนหนึ่งสองงวดใช่

ยังไงคุณก็จะต้องถูกสองงวด

มีผลวิจัยเขามาบอกนะครับบอกว่าเล่นหวย
คุณต้องซื้อ หนึ่งร้อย งวดติดกัน

ใช้เวลากี่ปีถึงคุณจะถูกเลขท้ายสองตัว

ไม่แต่ว่ามันคือสมมุติต่อให้ซื้อร้อยงวดติดกัน
แล้วมันจะมีเลขที่บังเอิญมาถูกจริงเหรอคะ?

เหมือนอภพรอะ ไม่แต่หมายถึง

มันเคยเอามาบวกลบมันถูกทุกงวดนะ
แต่บางคนเล่นเป็นสถิติคือมาคำนวณเป็นตัวเลขจริง

แล้วนางซื้อทีละสามแสนสองแสน

เสร็จแล้วอะกำไรไหมคะหรือเท่าทุนหรือขาด เขาบอก
นี้นางไม่รู้แต่ปีนี้นางแต่บวกลบมาปีแล้ว กำไรแปดร้อยเก้าสิบบาท แต่ก็ เอา กำไรถือว่าบวกกำไรถือว่าบวก นางก็บอกอี

แต่เวลาถูกกินนางไม่ลงหรอก
แต่บางทีแต่หนูซื้อสามแสนบาทสองแสนบาท

คนซื้อหวยไม่มีใครเล่นสักคนหรอกค่ะ

วันนี้มาฟังผลการวิจัยนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้รองศาสตราจารย์ดรวราริศนะครับผมนะครับ

ผู้ช่วยคณะบดีฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
เปิดเผยว่าภาวะหนี้ส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่
สะท้อนปัญหาปากท้องของประชาชน
โดยเฉพาะหนี้นอกระบบสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ย

อาทิลอตเตอรี่หวยใต้ดินพนันฟุตบอลหรือพนันออนไลน์
ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีทำให้เข้าถึงการพนันรูปแบบต่าง

ตเตอรี่มันไม่ได้ทำให้จนขนาดนั้นหรอก

แต่ไปเล่นออนไลน์หมดเนื้อหมดตัว

ถูกต้องป่ะบอลอย่างนี้หมดเนื้อหมดตัวจริง

แล้วอยากได้คืนปุ๊บทีนี้ก็เสียเป็นหนี้ก้อนใหญ่เลย
มันหนักไงเงินที่จ่ายออกไป
ใช่นะครับผมนะฮะซึ่งเขาบอกว่าอ่า
ผู้เล่นส่วนหนึ่งเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้ครับ
เขาบอกว่าต้องเล่นเพื่อถอนทุนคืน

ที่ผ่านมาเนี่ยทางมธมีงานวิจัย

ที่คาดจะรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
และสลากเลขท้ายที่สะท้อนผลลัพธ์โอกาส
หรือความเป็นไปได้ของการเล่นพนันรูปแบบต่าง
พบว่ามีโอกาสเสียมากกว่าได้ครับ
เกิดขึ้นได้น้อยมากอย่างการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มีโอกาสหนึ่งในหนึ่งร้อยนะฮะ
ที่ต้องซื้อเลขเดียวใช่ที่ต้องซื้อเลขเดียวกันต่อเนื่องอย่างน้อยร้อยงวดนี่ครับอย่างที่น้องมิ้นบอก
ว่าต้องเป็นเลขเดียวไหมใช่ต้องเป็นเลข เดียว เลข เดียวกันร้อยงวดอะเธอ
นะครับเลขอื่นไม่ได้ด้วยนะฮะ
เพื่อให้มีโอกาสถูกรางวัลเฉลี่ยหนึ่งครั้งนั่นเอง
หรือต้องใช้เวลาประมาณสี่ปีสองเดือนครับ
จึงจะมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ส่วนรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสเพียงหนึ่งในล้านฮะ
นี่ไงนะครับทั้งนี้งานวิจัยดังกล่าวยังได้แสดงผลตอบแทน
คาดว่าจะได้รับเปรียบเทียบระหว่างหวยบนดินและลอตเตอรี่
ว่ามีโอกาสขาดทุนมากน้อยเพียงใดนะครับ
พบว่าโดยเฉลี่ยมีโอกาสขาดทุนในทุกเกมเนี่ยประมาณ
กรณีซื้อลอตเตอรี่เนี่ยขาดทุนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทุกเกม
เลขท้าย สอง ตัวขาดทุนประมาณ
แล้วก็เล่นสามตัวโต๊ดขาดทุนเนี่ยสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ

มิ้นท์ไม่ค่อยชอบเล่นเพราะมิ้นรู้สึกว่า
มันเงินมันจ่ายออกไปก่อนแล้วโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะได้คืนไหม
มิ้นงกอะมิ้นเสียดาย คือเงินมันออกไปแล้ว

ใช่ ถูกต้องแต่คนที่เขาเล่นเยอะๆเนี่ยเขาก็หวังว่าขอแค่สักครั้งเดียว
ฉันไปจับไอ้หน้าปู่อือเหลือ แปดเจ็ดเก้า ใช่มด
ออกแบบตรงแต่ออกตรงไหนออกตรงกลาง

ไปออกตรงกลางแปดเจ็ดเก้าจริงเลยอะ
ไม่มดของมดเนี่ยออก หกเจ็ดเก้าเลขท้ายสามตัว
แต่มันเฉียดไปนิดเดียวเพราะว่ามดแปดเจ็ดเก้า
ไม่มาอยู่ตรงกลางเลยแปดเจ็ดเก้าแบบเออ
แต่เวลาเขาก็เลยบอกว่ามึงหยุดเถอะหยุดถามกูเถอะกูเหนื่อย
ให้แบบกวนประสาทอะ เออนะฮะให้ต้องคิดเยอะแต่ให้ให้งานมาก
ไม่แต่หมายถึงว่าเขาถึงบอกว่า
เล่นหวยอะเลขออกมาตรงเลยเหมือนที่จับได้แต่ปรากฏมัน ออกมาไม่ได้ช่วยชีวิตรวยขึ้นเลย
จริงอาจจะเป็นความสนุกนี่ถ้าเป็นแบบเล่นบิงโกอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรอย่างเงี้รู้สึกลุ้นกว่า เอ สามห้า
เอออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเอ้ยลุ้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็แบบอ่าเหมือนได้เล่นเกม แต่สองตัวสามตัวได้ข่าวว่าเดือนหน้าจะมาแล้วใช่ไหม ใช่

แล้ว แต่อันนี้อันนี้อันนี้ฉันจะลุ้นด้วยเพราะเขาจะลุ้นขึ้นทางด่วนฟรีสามปี เอาแล้ว
โอ้โห อยากได้จังเลยอะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยชวนคุณผู้ชม มาร่วมลุ้นรับโชคขึ้นทางด่วน สาม ปีครับ อยากได้อะ
และรางวัลอื่นอีกเจ็ดร้อยสิบหกรางวัลครับ

ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้
ตามที่การทางพิเศษเนี่ยเขากำหนดเอาไว้

วิธีการลงทะเบียนนะคะก็คือจะลงทะเบียนได้เนี่ย
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งก็รางวัลที่หนึ่งก็คือที่พี่มดอยากได้นี่แหละ

ขึ้นทางด่วนฟรีสามปีแต่
ไม่ใช่ว่าพอขึ้นฟรีสามปีขึ้นบุฟเฟ่วิ่งเล่น

ขึ้นฟรีสามปีแต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทหนึ่งรางวัลค่ะ

ขึ้นฟรี สอง ปีไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท ห้า รางวัล

รางวัลที่สามขึ้นฟรีหนึ่งปีแต่ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทสิบรางวัล

และรางวัลที่สี่ขึ้นทางด่วนฟรีมูลค่าสามร้อยบาทเจ็ดร้อยรางวัล
อย่างนี้สงการหยุดฟรีอู้เดี๋ยวฉันขึ้นใหญ่เลยเธอ

ตั้งแต่หนึ่งเมษาไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้หรือเปล่า

เข้าไปดูการประกาศผลที่เว็บนี้แหละค่ะ
วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
จะประกาศผลว่าใครจะได้ขึ้นฟรีหนึ่งแสน

คือเอาง่ายขึ้นทางด่วนฟรีสามปีแต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
วันที่สองเนี่ยคือให้บริการทางพิเศษฟรีสองปี
แต่ไม่เกิน เจ็ด หมื่น บาท เจ็ดหมื่นบาทรางวัล ครับ

เอาว่าขออนุญาตลงก่อนแล้วนะคะ

แต่มิ้นชอบแอปนี้มากเพราะว่ามันแบบมันเช็คยอดคงเหลือได้

มันแบบเช็คได้แต่หนูอยากได้ขึ้นทางด่วนฟรี
เพราะทุกวันนี้ทางด่วนทรหดกับชีวิตมาก

วันหนึ่งเราขึ้นทางด่วนเป็นร้อยนะ

ที่แบบว่าเติมแล้วรู้สึกว่าคนรับเขาอยากได้

สมมุติเติมให้ห้าพันแล้วก็ให้อันนี้เข้าไปด้วย

เขาบอกเออมันได้ใช้ในชีวิตประจำวันเขาจริงๆ

มาแล้วโอ้พรีเซนเตอร์

กินกินอยู่แล้วเนาะ

เพื่อร่วมสร้างสีสันให้กับ การเข้ากองประกวดนางงามอะเนาะ

ลุคแต่ละคนนี้อุ้ยแตกต่างกันจนแฟนนางงามนี่

ทุกคนเนี่ยล้วนแต่สวยแซ่บ

มีเอกลักษณ์ของตัวเองเท่านั้น ยังไม่พอนี่ดู ว้าว เลิศเนาะอุ้ยมิสแกรนด์นราธิวาสคือแบบว่าปังอยู่นะชุด อะ โอ้โหเลิศอะนี่ เริ่ม จากมิสแกรนด์สตูล มิสแกรนด์สตูลเนี่ย มาแบบว่าติดกลิตโดดเด่นทุกคน
เตอร์ดำสุดแวววาวทั่วใบหน้าเลยดู

หรือเราไปกันที่มิสแกนพังงา

มาในชุดแดงแรงฤทธิ์นั่งรถรีมูซีนสุดหรู

นี่โอ้โหมาเป็นงานฮอลลี่วูดเลย

มาแบบเทพีอาธีน่า

แล้วก็มีมิสแกนระยองดูสิ

เปิดตัวสุดปังด้วยการขับมอเตอร์ไซค์แทนพี่วิน

จินตนาการของพี่เลี้ยงนางงาม

เชื่อพี่เหอะ จินตนาการเห็นไหม เห็นไหม นางเลิศ จริง จริงเออเออ เออ

แต่วันนี้ที่ว่าส่งเข้ากองประกวดที่ไปสมัครประกวดใช่
เห็นมีประเด็นอยู่เหมือนกันเรื่องคนไปส่ง
ที่บอกว่าขับไปส่งมิสแกรนด์ถึงโรงแรมเลยอะ
พี่เจอะ
ข่าวมันออกแล้วอะทุกคนไม่เห็นเหรอหนูไม่รู้
ถ้าข่าวออกแล้วก็พูดได้สิน้องมิ้น
ก็ไม่รู้อะก็ไม่กล้า ใช่ อ๋อ อันนี้เขาชอบนางงามอยู่แล้ว ไหนไหนไหน อ๋อ อ๋อใส่

อ่าคอนเทนต์หรือเปล่า

ไปกันต่อที่พี่ปิ่นเกดมณีหน่อยจ้ะ
ช่อดอกไม้พร้อมการ์ดมาให้นะครับ
แล้วก็คนนี้ก็แห่ซูมดูข้อความกันนะครับ
ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนในวงการบันเทิง
ล่าสุดเหมือนตอกย้ำกระแสเรื่องคู่รักยุค เก้าสิบ หย่ากันแล้วนะครับ
ให้กำลังใจนะครับพร้อมกับการ์ดข้อความชวนซึ้งระบุว่า
เป็นกำลังใจให้นะฉันรู้ว่ามันยากและเหนื่อย
แต่จำไว้ว่าสิ่งนี้เนี่ยก็จะผ่านไปเช่นกัน
ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขอีกครั้งแล้วกอด

แก๊งนางฟ้าเธอเรียนอยู่ชั้นอะไร

นั่นแหละเขาบอกมิตรภาพอันยาวนานมามากกว่ายี่สิบปี

ความโชคดีในชีวิตของเราอีกอย่างที่สำคัญมากคือการมีวุ้นเป็นเพื่อนรัก
อยากหาเพื่อนที่มีความจริงใจอยากหาเพื่อนที่พร้อมจะเข้าใจเราเสมอในทุกสถานการณ์
อยากหาเพื่อนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครอยากหาเพื่อนที่มีแต่พลังบวกให้เราเสมอ
ทั้งหมดมีอยู่ในตัววุ้นครบ ถึงได้บอกว่าโชคดีจังที่มีเพื่อนแบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ไม่แปลกใจว่าทำไมใครๆก็รักวุ้น นานาอยากเห็นวุ้นมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะ
วุ้นเดินไปข้างหน้าในทุกวันอยากบอกว่าถ้าต้องการให้ช่วยอะไร
หรือต้องการกำลังใจใดขอให้หันมองมานานาจะอยู่ข้างเสมอตลอดไปนะเพื่อน
รักมึงมาก Happy belated birthday my บี เอฟ เอฟ

ขอให้หล่อนรวย ยังยังไม่ไปขอให้หล่อนรวย เมื่อไหร่จะไปโรงงานกับเขาพี่มดอะ
ขอให้หล่อนสำเร็จนะประสบความสำเร็จในความรักทุกอย่างนะยายวุ้น
ครับผม อะเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่ไข่กันต่อครับ โอเค
น่าจะเข้าไปรับใช้ชาติก็คือเข้ากรมเร็วนี้
แต่ยังไม่ได้บอกกำหนดวันนะคะว่าเป็นเมื่อไหร่
แต่ว่าทางค่ายเนี่ยทุกครั้งเวลาสมาชิกของศิลปินอย่างก่อนหน้านี้ที่จินเข้าไปเนี่ย
เขาก็จะมีการประกาศบอกว่าเออมันไม่มีอีเวนต์ไม่มีการจัดอีเวนต์อะไรทั้งนั้น
แล้วก็ขอความร่วมมือแฟนคลับไม่อยากที่จะให้ไปออไปส่งไปอะไร
เพราะว่าอยากให้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนในครอบครัว
แล้วก็ไม่อยากให้สร้างความวุ่นวายแล้วก็ไม่อยากที่จะให้แฟนคลับเนี่ย
ถ้าไปกันเยอะก็กลัวจะเป็นอันตรายกับแฟนคลับด้วยนะคะ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่สองแล้ว
ซึ่งพี่จินพี่ใหญ่เข้าไปเมื่อธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วก็น่าจะมีการทยอยตามเข้ากรมกันไปทีละคนทีละคน

น้องไปอ่านข่าวไทยรัฐนิวโชว์ต่อไปวางไมค์

เจอมิ้นกับไทยรัฐนิวโชว์ นะฮะ ครับผม
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติ

เพราะเจอทีไรผมก็เสียทรงทุกที

วันนี้มดดำให้คำคมด้วยเป็นไงใจดี
ให้มิ้นไงเดี๋ยวมิ้นวิ่งไม่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
ข้าวใส่ไทยสดกว่าไทยใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา